สำหรับไม้พี่รัฐและออมสุชา

ว่ามาคราวนี้ไหนๆจะนานๆทีกลับมา โอ้โห โคจรมาเจอกันคุณดิฉันพูดไม่ออกเลยฟินมากฟินเวอร์นะคะนี่แหละ เงียบหายไปนานจนแฟนคลับใจไม่ดีแล้วคิดว่าเออจะปิดตำนานคู่จิ้นโกอินเตอร์กันไปหรือเปล่าสำหรับไมค์พิรัชต์ โคจรมาเจอกัน เออ
กับออมสุชาค่ะแต่ว่าล่าสุดบอกเลยว่าพีคในพีคคุณดูรูปเอาเองอันนี้ถ้าเกิดว่าไม่บอกว่าเขาไปถ่ายงานกันคุณคิดว่าเขาทำอะไรฮะ ไป ถ่ายพรีเวดดิ้งอะไร อย่างงี้ใช่ไหมคุณ เออ เหมือน ถ่ายพรีเวดดิ้งโอ้
ประหนึ่งคู่รักข้าวใหม่ปลามันยังไงอย่างนั้นเลยคุณไม่ว่าจะเป็นคอนเซปต์ในห้องนอนนะทั้งกอดทั้งหอมป้อนขนมนมเนย

เริงร่าหลั่นล้าในทะเลค่ะ
หนุ่มไม้ก็เปลือยแผงอกโชว์ซิกแพคแน่นนะคะ
ส่วนสาวออมก็มาในชุดบิกินี่สีฟ้าสดใส

แม่คิดว่างานพรีเวดดิ้งดีนี่เองนะจ๊ะ
ท้ายที่สุดแล้วคำเดียวสั้น
โสดตายเรียบจ้า

คือแต่คู่นี้ดูยังไงก็เข้ากันจริงนะคุณ
ถึงจะไม่ใช่แฟนกันจริงในชีวิตจริงก็เถอะ

เวลาถ่ายงานแล้วมันดูแบบกลม
ด้วยความเป็นพระเอกนางเอกที่แบบเข้าคู่กันดีมาก

แต่จริงนอกจอเนี่ยเขาก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะ

สำหรับคู่นี้ก็เลยไม่ค่อยเคอะเขินมากสักเท่าไหร่